มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอก็ร้องเรียนไปยังเพจดังนะครับ
เพจอีซ้อขยี้ข่าว สามีเป็นทหารเหมือนกัน ค่ะ
แล้วสภาพใบหน้าเนี่ยโอ้โหถูกทำร้ายจนแบบปูดบวมไปหมดนะฮะ ค่ะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะที่ทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวเอาภาพนี้มาโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วก็ลงเรื่องราวเนี่ยบอกว่าหญิงคนนึงซึ่งเป็นภรรยาทหารเรือ
แต่งงานมีทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
ช่วงที่คบกันอยู่เนี่ยฝ่ายชายไปเจอหญิงใหม่
แอบคบหากันแล้วมาบอกเลิกเธอ
บังคับให้เธอเซ็นใบหย่าให้เหตุผลว่าอยู่ด้วยแล้วไม่มีอนาคต
นี่นะฮะเธอก็คิดว่า หมดรักเธอ
สุดท้ายเนี่ยมาจับได้ว่าเขามีคนใหม่ นี่นะฮะ
แล้วตอนที่ฝ่ายชายเข้าเวรอยู่ในกรมนะฮะ
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
เธออ้างว่าฝ่ายชายเนี่ยสามีเธอเนี่ย
เรียกเธอให้ไปคุย แล้วบังคับข่มขู่ทำร้ายให้ยอมหย่า

รุ่งขึ้นเนี่ยไปทำงานสภาพแบบใบหน้าเนี่ย
ปูดบวมแบบอย่างที่เห็นอย่างนี้เลยนะฮะ
เธอบอกเธอพยายามร้องเรียนไปยังต้นสังกัดของฝ่ายชายนะ
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมนะฮะ
แต่เธอบอกว่าเหมือนกับไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลย
ก็เลยตัดสินใจส่งเรื่องราวนี้นะฮะ

แล้วก็ประสานเรื่องราวผ่านไปยังสื่อมวลชน
เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงไปยังต้นสังกัดของสามีนะฮะ
ถ้าพบว่าสามีผิดก็ต้องมีบทลงโทษ
เธอไม่อยากให้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องของผัวผัวเมีย
แต่นี่มันคือเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว

สักวันเวรกรรมอาจจะส่งผล
นิสัยสันดาลขนาดไหนถึงทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกัน
วงจรอุบาตของสังคม
นี่ฮะแล้วก็เอ่ยพาดพิงไปถึงต้นสังกัดของสามีนี่นะฮะ
ที่เธออ้างว่าเป็นชู้กับสามีของเธอที่เป็นทหารเรือนะ
ความเกี่ยวกับการนัดแนะเจอกัน

ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าทราบว่าทหารเรือนายนี้เนี่ย

รู้นะว่าครบซ้อนแล้วทหารเรือเขามีเมียอยู่แล้ว
ก็เลยนำไปสู่การทำร้ายร่างกายเธอจากสามีที่บังคับให้เธอเซ็นใบหย่านี่นะฮะ
เราก็พยายามสอบถามไปยังต้นสังกัดนะครับ ค่ะ
แล้วก็สามีของผู้หญิงคนนี้นะฮะก็ยังไม่ได้รับการชี้แจงหรือว่า
บอกเล่าเรื่องราวอะไรออกมาเหมือนกัน อ่าก็ อืม
เลยเป็นมุมนี้นะฮะที่เธอสะท้อนออกมาผ่านทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวนี่นะฮะ ค่ะ